คุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนอารมณ์มาดูข่าวแซ่บกันบ้างดีกว่ากับการหวนคืนจอของตัวแม่
ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวให้นมบุตร
คุณชมพู่อรยานั่นเองคุณผู้ชมค่ะในรอบสี่ปีเลยนะ
ที่แม่ชมของเรากลับมารับงานภาพยนตร์
ครั้งนี้บอกเลยว่าขอสลัดความสวยจำแทบไม่ได้
คือไม่เน้นงานสวยเรื่องนี้บอกเลยนะ
หนังรักแนวฮาม่าฟังไม่ผิดไม่ใช่ดราม่าฮาม่าทั้งฮาทั้งดราม่าแน่นอน
มาประกบคู่กับพระเอกหล่อมากซันนี่สุวรรณเมธานน
เมื่อวานนี้เขาเปิดตัวรอบสื่อกันไปแล้วขนกันมาแบบครบเลย
ผู้กำกับนักแสดงนำครั้งนี้แม่ชมให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ
เป็นการกลับมาเล่นหนังที่ท้าทายตัวเองสุด
คือแค่เห็นชื่อพระเอกแม่ชมบอกว่าท้าทายชีวิตแล้วล่ะนะฮะ
คนดูเนี่ยจะได้เห็นความพังของแม่ชมนะ
ที่แบบเราไม่เคยเห็นลุคแบบพังของแม่มาก่อน
เรื่องนี้แม่ชมหวังเลยว่าเรื่องราวความรักที่สื่อออกมาเนี่ย
น่าจะโดนใจคนที่เคยเจอกับสถานการณ์ต่าง
คู่รักมันไม่ได้มีแค่แบบเรื่องสวยงามไง
แต่งงานกันไปไม่ใช่มีแต่ว่ารักเอยเตยหอมอย่างเดียว
จะเป็นยังไงบ้างให้แม่เมาให้ฟังหน่อยจ้
จริงต้องบอกว่า ด้วยวัยมันหาบทที่เรารู้สึกว่าเราแบบ
เราเข้าไปแตะแล้วรู้สึกว่าเออมันมันใช่เลยอะค่อนข้าง

ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่มุกมากกว่าที่

เวลามันมีบทที่เรารู้สึกว่าเราซิงค์นะ

โอ้รอ
เรื่องภาพยนตร์ผ่านไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดราม่า

คุณผู้ชมเออนี่แหละขอเคลียร์กันหน่อย

ยับเลยว่าอุ๊ยแม่แม่ใส่อะไรไป

เรื่องดีไซน์ของชุดที่ทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ย

ชมพู่ลุคไหนลุคนั้นคือปังทุกลุค

แบบเอ๊ะมันสวยได้กว่านี้อีกหรือเปล่า

แล้วก็องค์ประกอบอื่นที่ควบคุมไม่ได้แล้วกัน

ถ้าเลือกได้นะวันนั้นเนี่ยยังจะใส่ชุดตัวนี้

ฉันก็เลือกตัวนี้เหมือนเดิมเพราะว่าชอบเลือกมาแล้วนะคะ
แสดราม่าแล้วค่ะเพราะว่าทำดีแค่ไหน
ทำดีให้ตายภาษาบ้านคนชอบก็มี

ชอบทุกอย่างก็รู้สึกว่าก็เป็น
อะไรที่ไม่เคยทำเป็นเป็นอะไรที่

รูปไม่ดีก็คือรูปไม่ดีจบแค่นั้น
แต่ถามว่าแบบว่าบรรทอนเสียใจร้องไห้ไหมอะไรอย่างนี้คงไม่ได้ขนาดนั้น
เราแบบเราปูนนี้แล้ว มันผ่านมาเยอะมากแล้ว
ไปต่อไปต่อมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะถูกใจทุกคน
ทำเหมือนเดิมก็บอกว่าเหมือนเดิมใช่ไหมคะทำแบบ
เปลี่ยนก็ประหลาดอะไรอย่างนี้
มันไม่มีทางที่จะที่จะถูกใจทุกคนอะไรเงี้ยเอาที่เอาที่เรา เออที่เราสบายใจ